พักจากเรื่องเครียดมายิ้มกันหน่อยแล้วกันนะคะ
เขาบอกโอ้โหยิ้มได้หายเหนื่อยเลยพอเห็นคลิปนี้
อาจารย์หมอเลยนะคะคว้าไมค์ขึ้นเวทีร้องเพลงแพ้ใจ

แล้วก็ประชาชนที่มารอฉีดวัคซีนที่นครศรีธรรมราชค่ะ
แค่และไม่หวัง คงเหมือนคน จริงจัง ไม่มอง

ไม่รู้ว่าตัวเอง เริ่ม เข้ามาค้นใน
นี่ค่ะคืออาจารย์ปิยรัฐรอดแก้ว

บรมราชชนนีนครศรีธรรมราชนะคะ

ก็มาร้องเพลงให้กับประชาชนในห้องประชุม
ทั้งเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลแล้วก็ประชาชนด้วย
บางคนอาจจะเครียดนะไปรอฉีดวัคซีนกันอยู่นะคะ

ไปฉีดวัคซีนอย่างนี้ได้ฟังเพลงอย่างนี้นะ
ส่วนผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วอยู่ที่ โรงพยาบาล
แล้วก็รักษาอยู่เป็นโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่

ทางพี่เจ้าหน้าที่พยาบาลเขาก็เลยจัดให้

ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่มีให้เพื่อนแล้วก็มีถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

หายไวนะคะ

นี่ฮะผู้ป่วยหญิงรายนี้เนี่ยวันคล้ายวันเกิดเมื่อสิบสามกรกฎาคม

เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ประชุม
และแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาที่เชียงใหม่
ก็เลยนำเค้กมาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้
ก็แน่นอนว่าผู้ป่วยเขาก็โอ้โหตื้นตันใจดีใจนั่นแหละ
เพราะว่าจริงวันเกิดมันควรจะเป็นวันที่ได้อยู่กับเพื่อน
อยู่กับครอบครัวห้อมล้อมอะแต่นี่คือต้องมาอยู่เหงาอะค่ะ
ผู้ป่วยท่านอื่นก็พลอยตื้นตันใจไปด้วย

ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้จะมีอะไรดีไปกว่าการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ